ในงานบุญกรรมฟ้าชาวไทยพวนจะแต่งตัวให้มีสีสันสวยงาม
ฝ่ายหญิงจะนุ่งสิ้น ส่วนชายนุ่งกางเกงพื้นถิ่น
มีผ้าขาวม้าคาดพุง และเมื่อเสร็จพิธีถวายจังหันพระแล้ว
จะมีการละเล่นเช่น การละเล่นหมาเบี้ย
โดยหมาเป็นภาษาพวนหมายถึงหมากหรือผล
ส่วนเบี้ยคือวัตถุทรงกลมซึ่งแต่เดิมใช้ก้นครก
และปรับเปลี่ยนเป็นไม้มาทำเป็นเบี้ยในการเตะ
การเล่นก็เน้นเพื่อความสนุกฝ่ายใดที่เตะหมาเบี้ย
ให้กระทบกับกระดานที่ตั้งไว้ล้มลงได้ก็ถือว่าชนะ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน